ทีนี้ไปดูจังหวัดพัทธลุงก่อนนะคะ
คุณนิพิษอินทรสมบัติรองนายกรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ค่ะ
ก็เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่จังหวัดพัทธลุงด้วยนะคะ
คุณนิพิษไปใช้สิทธิ์ที่เขตเลือกตั้งที่สองจังหวัดพัทธลุงค่ะ
ส่วนเขตเลือกตั้งที่สามในพื้นที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุงเนี่ยนะ
คุณยายชะเอมชนะสิทธิ์เป็นชาวตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดเนี่ย
คุณยายเนี่ยอายุ หนึ่งร้อยสาม ปีเนี่ยคุณผู้ชม หนึ่งร้อยสาม ปีแล้วนะ
สุขภาพยังสมบูรณ์แข็งแรงอยู่เลยค่ะ
เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
คุณยายบอกว่าตนเองใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ก็เพราะว่าต้องการนี่นี่โชว์นะการันตีว่าอายุร้อยสามปีแล้วนะ
ผ่านการเลือกตั้งมาหลายครั้งแล้วนะ
คุณยายบอกว่าต้องการคนดีไปบริหารบ้านเมืองนะคะ
ทีนี้มาดูข้อมูลพื้นฐานของจังหวัดพัทธลุงกันหน่อย
จังหวัดพัทลุงเนี่ยมีประชากรทั้งสิ้น ห้าแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อย แปดร้อยห้าสิบเจ็ด คน
ทางจังหวัดตั้งเป้าว่าผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบนะคะ
ส่วนการเลือกตั้งที่จังหวัดพัทยาจังหวัดพังงาก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่คึกคักนะ
ใช่ค่ะมีชาวบ้านอายุมากกว่าแปดสิบปี
มานั่งรอเพื่อที่จะมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งก่อนเปิดหีบ
ด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ผู้มาใช้สิทธิ์ช่วงเช้าก็คือเนี่ยค่ะนั่งเรียงกันเลยเป็นผู้สูงวัย
บางท่านก็เป็นผู้พิการนะคะบางคนเดินไม่ได้แต่ว่าใจนี่เต็มร้อยจริงนะคะ
อุ้มจากรถแล้วก็ใช้วิวแชร์ต่อตั้งใจจริงมาใช้สิทธิ์เนี่ยนะคะ
โดยมีนายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเข้าใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งที่ สี่
และพลตำรวจตรีวิมลพิทักษ์บูรพาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงาพร้อมด้วยนางสาวบุญเรือน
ไทยวัฒนธรรม ผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดพังงานำเจ้าหน้าที่เข้าร่วมสังเกตการและลงคะแนนด้วยนะคะ
กำชับค่ะ ห้ามเซลฟี่ ห้ามเลยนะ ห้ามเซลฟี่กับบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนน หรือเครื่องหมายที่กากบาทลงคะแนนเสียง
อีกเรื่องคือการขนคนมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง และสิ่งสำคัญเรื่องการโฆษณาหาหาเสียงบริเวณหน่วยเลือกตั้งที่กฎหมายสั่งห้าม
จุดนี้ก็มีการกำชับเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องที่จะไปเสี่ยงนะต่อการผิดกฎหมายนะคะ
จากพังงามาดูจังหวัดติดกันจังหวัดกระบี่นะคะบรรยากาศก็คึกคัก
ประชาชนชาวจังหวัดกระบี่เนี่ยก็เดินทางลงไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันอย่างคึกคักนะคะ
หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือคุณวิโรธบุญชนะวิวัฒน์อายุ เจ็ดสิบห้า ปี
พื้นเพเป็นชาวตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่
เราก็ไปพูดคุยนะคือคุณวิโรธเนี่ยเป็นผู้ป่วยด้วยอาการเส้นเลือดตีบเป็นอำมพลึกต้องใช้ไม้เท้าค่ะเนี่ยค่ะต้องใช้ไม้เท้าพยุงมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งคุณวิโรธเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้มาเลือกตั้งจริงเนี่ยใจอยากเลือกตั้งมา๕๖ปีแล้วแต่ก็ไม่ได้เลือกสักทีเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเลือกตั้งอะไรตนเนี่ยไม่เคยขาดเลยนะแม้แต่ครั้งเดียวไม่เคยนอนหลับทักษิณแต่ครั้งนี้ดีใจสุดๆเพราะอยากให้บ้านเมืองสงบและได้คนดีเข้าไปทำหน้าที่ปกครองบ้านเมืองค่ะ ค่ะ